น้องมัวจะปลอดภัยแล้วนะครับแต่เราไปดูหน่อยว่านะครับ
พฤติการ นะที่ ใน พันธุ์เนี่ยทำระหว่างทางเนี่ยเป็นยังไงบ้างเออ ใน พันนะ
ไปดูตำรวจทำแผนครับ ตำรวจสภ.ค่ะ อินบุรีนะครับ
หลังจากไปรับตัวมาแล้วเนี่ยก็พาในพันธุ์นะฮะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเริ่มจากไหนอะ
ก็หลังวัดโฉมศรีเลยที่พักของน้องมัวนะครับ
ตรงนี้เนี่ยพฤติการของเขาเริ่มต้นก็คือ
จ้างเด็กในวัดยี่สิบบาท ไปพามัวไปดิไปพา มัวไปดิ อืมค่ะ
พอพามัวมาปั๊บก็พาออกจากวัดไป
จากนั้นก็ไปที่โรงแรมที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับ
แล้วก็พาน้องมัวเนี่ยขึ้นไปพักที่ชั้นสอง
หลังจากทำแผนเสร็จคุณผู้ชมอ้าว
พูดไม่เหมือนวันก่อนนี่วัน ก่อนตอนมอบตัวบอกว่าทำไมอะ
อะไรนะได้ล่วงละเมิดแล้วก็ทำร้ายใช่ไหม ใช่ใช่
เออแต่ปฏิเสธแล้วปฏิเสธบอกไม่ได้ล่วงละเมิดแล้ว
แค่พาไปเที่ยวทำร้ายอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ปฏิเสธเรื่องล่วงละเมิดแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเคยมี
คดีล่วงละเมิดทางเพศนะครับในลักษณะนี้มาก่อน
แต่ที่ก่อเหตุครั้งนี้แค่พาน้องมัวไปเที่ยวส่วนคดีก่อนหน้านี้ที่เคยต้องโทษ
รับว่าก็เคยล่วงละเมิดเด็กจริงอยากจะขอโทษครอบครัวนะครับ
ของน้องมวลที่ทำให้เดือดร้อนกันแล้วขอรับกรรมที่ก่อเอาไว้

ถึงไม่พาน้องกลับมาเลยอะคะ ขอโทษพ่อกับแม่แล้วก็พระอาจารย์ด้วย อืม เอามาดูญาติญาตินะครับ แล้วก็นางสมนึกแม่ของนายพันธุ์มั่งนะครับ
ท่านก็มาเยี่ยมที่สพอินบุรีนะคือแม่ยอมรับแม่บอกลูกฉันทำผิดจริง
แล้วฉันก็ไม่ได้ปกป้องลูกเนี่ยฉันเองซะอีกจะเป็นคนแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ขออภัยแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ

ก็สอดคล้องกับพ่อของนายพันธุ์นะครับ
ก็บอกด้วยว่าลูกชายเนี่ยเคยมีคดีอนาจารย์เด็กอายุสิบหกปี
แล้วก็ออกจากบ้านหนีคดีไปหลายปีแล้ว

ก็พยายามติดต่อลูกชายแล้วล่ะแต่ติดต่อไม่ได้
กระทั่งลูกชายพาน้องมัวมาที่บ้าน
ก็เลยรีบเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวครับ
ส่วนคดีที่ลักพาตัวเด็กชายมัวตกลง
ตำรวจเขาแจ้งข้อหาพรากเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี

โดยจะนำตัวในพันธุ์นะครับฝากขังต่อศาลวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ